เหตุการณ์อุกอาจที่นราธิวาสครับ กลุ่มคนร้ายมากันเป็นสิบเลยนะฮะ
รวมตัวกันมาต้องการจะไปปล้นร้านทองครับมีการลอบวางระเบิด
หลังจากนั้นมีการขว้างระเบิดไปบอมใส่จุดตรวจด้วยและนี่คือภาพวงจรปิดนาทีเกิดเหตุ
เหมือนกับในหนังสงครามเลยฮะ
อุทิศด้วยรวมทางกล้างานให้ต้องผ่านให้เยอะนะฮะ
กับคุณขวัญและคุณผู้ชมอีกครั้งว่าที่เห็นอยู่นี้นี่คือเหตุการณ์จริงนะครับ
ไม่ใช่หนังสงครามฮะแต่อุกอาจมากนะครับ
เสียงปืนเสียงระเบิดดังสลับกันไปกันมาและช่วงท้ายเมื่อสักครู่นี้ระเบิดตู้ม
ตรงที่มีคนไปรวมรวมตัวกันตรงนั้นนั่นคือร้านทองครับ ต้องการจะบุกเข้าไปเพื่อปล้นร้านทองกลางดึกคืนวันก่อนครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าห้างทองแสงเจริญในในตำบลเจ๊เหจังหวัดนราธิวาส ร้านทองนี้อยู่ห่างจากจุดตรวจตาบาประมาณ ห้าสิบ เมตรเท่านั้นเองครับ
กลุ่มคนร้ายใช้ปืนสงคราม เอ็ม สิบหก และปืนอาก้า รวมทั้งระเบิดแสวงเครื่องแบบไปป์บอมระดมรัวยิงครับ และขว้างไปป์บอมถล่มจุดตรวจด้วย เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของเจ้าหน้าที่ นี่คือสภาพความเสียหายของร้านทองดังกล่าวนะครับ
ร้านเนี่ยมีประตูล็อกสองชั้น ชั้นแรกเนี่ยพังเสียหาย แต่ประตูชั้นในเนี่ยคนร้ายยังไม่สามารถจะทำลายได้ แต่เบื้องต้นร้านทองครับข้าวของที่พังเสียหายเนี่ยประเมินตัวเลขความเสียหายเบื้องต้นก็หลายล้านนะครับ ทีนี้ครับตอนที่เกิดเหตุเนี่ยคนร้ายต้องการที่จะบุกเข้าค่ะ โอ้ ไปเพื่อปล้นร้านทองใช้ระเบิดใช้ปืน รัว
ดิจิทัลครับ พอระเบิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะคนร้ายเนี่ยพยายามจะงัดประตูร้านทอง
อย่างที่บอกว่าเขาล็อกไว้สองชั้นต้องการจะเข้าไปปล้น
แต่สุดท้ายไม่สามารถเข้าไปได้
วงจรปิดอีกคลิปครับติดตั้งอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับร้านทอง
จะเห็นว่าคนร้าย สิบสาม คนพร้อมอาวุธครบมือ
คุณขวัญคุณผู้ชมลองดูสิฮะแต่งตัวกันมาแบบนี้
โอ้โหน่ากลัวมากนะครับเนี่ยทยอยเข้าไปประจำจุด
ใช้ปืนยิงถล่มใส่จุดตรวจ และเปิดทางให้อีกชุดหนึ่งเนี่ย
เข้าไปวางระเบิดได้เพื่อต้องการที่จะปล้นร้านทองครับ
แบ่งกันทำงานค่ะจุดอื่นที่คนร้ายรอบวางระเบิด
ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันครับก็คือความเสียหายที่เกิดขึ้น
ตามถนนหนทางต่างๆ เสาไฟฟ้าล้มลงมาแบบระเนระนาดครับ
เจ้าหน้าที่ต้องรีบไปเคลียร์ด้วย
คือเหมือนกับว่าเขาต้องการเบี่ยงเบนความสนใจ
ให้ระเบิดตรงนั้นทีตรงนี้ทีเจ้าหน้าที่จะได้ไปเคลียร์พื้นที่ก่อน
แล้วตรงร้านทองจะได้ไม่มีใครประจำการ

นะฮะหลังเกิดเหตุครับพิสูจน์หลักฐานในพื้นที่นราธิวาส
ก็ไปตรวจสอบเก็บรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
อย่างละเอียดอีกครั้งเพื่อต้องการจะตามล่าตัวกลุ่มคนร้าย
และดำเนินการตามกฎหมายต่อไปเพราะว่าสุดท้ายแล้วนะฮะ
เขาพากันหลบหนีไปตัดภาพมาช่วงสายที่ผ่านมาครับ
เจ้าหน้าที่นั้นเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุที่เสาไฟริมถนนนั้น
หักล้มโค่นลงมาเขตรอยต่อบ้านสริงและบ้านบอคอครับ
เสาไฟฟ้าหักโค้นและคุณขวัญคุณผู้ชมลองดูนะฮะ
วันนี้ช่วงสายเนี่ยที่เราเห็นคือทหารมาพร้อมกับรถถังเลย
มีการเพิ่มกำลังความเข้มงวดมากนะครับเพื่อความปลอดภัย
นี่นะฮะและนอกจากนี้แล้วครับ
ตรวจสอบพบว่าคนร้ายนำระเบิดแสวงเครื่องสองลูก
เอาไปวางไว้ที่โคนเสาไฟฟ้า
ตั้งเวลาเอาไว้เพื่อให้ระเบิดทำงาน
ลูกทำงานบางลูกยังไม่ทำงานครับ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจเจอก็ต้องเก็บกู้แล้วก็เอาไปทำลาย
จะเห็นเศษซากครับเป็นเหมือนกับถังดับเพลิง
ถังน้ำหนักประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัมเป็นถังแดงๆครับ
เห็นว่าน่าจะมาจากเพื่อนบ้านด้วยนะฮะ
คนร้ายใช้ถังแบบนี้แหละครับในการวางระเบิดจุดชนวนนะฮะ
คนร้ายเนี่ยวางระเบิดทั้งหมด หก จุดด้วยกัน
ใช้ระเบิดสิบลูกครับระเบิดทำงานหกลูกไม่ทำงานสี่ลูก
ลูกไปตรวจเจอก็เก็บกู้แล้วก็เอาไปยิงทำลายได้เรียบร้อยนะฮะ
ส่วนไปร์ทบอมเนี่ยคนร้ายใช้ก่อเหตุ หก ลูกทำงาน ห้า ลูกไม่ทำงาน หนึ่ง ลูกครับ
ในขณะที่เฮียเจ้าของร้านทองครับเฮียพิพัฒน์เจ้าของห้างทองแสงเจริญครับ
เรียกช่างมาประเมินความเสียหายในเบื้องต้นคุณดูสภาพร้านทองสิครับ
โอ้โหเละหมดเลย
ล้านนะเบื้องต้นความเสียหายสองล้านนะฮะ
โชคดีว่าคนร้ายยังไม่สามารถเจาะ เข้าไปข้าง ในได้ เข้าไปด้าน ในได้
แต่ความเสียหายที่เขาทิ้งเอาไว้นี่มันก็มากมายสาหัสสากันเหลือเกิน
ขอให้จับคนร้ายให้ได้โดยเร็วครับ ทีแรกยังนึกว่าเป็นการก่อความไม่สงบนะคะแต่สุด